ประโยคที่บอกว่าคุณครูคือเรือจ้างที่พร้อมส่งลูกศิษย์ถึงฝั่งฝัน
คือคำพูดที่โค้ชอู๊ดสัจจาสิริเขต
มั่นมาตลอดการทำอาชีพโค้ชบนเส้นทางกว่า ยี่สิบ ปี
โค้ชอู๊ดรับงานคุมทีมจามจุรียูไนเต็ดตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร
ก่อนจะพาทีมขึ้นมาเล่นในระดับไทยลีกสาม
อีกทั้งระบบการทำทีมของโค้ชอู๊ดยึดถือมาตลอดกับระบบรุ่นพี่รุ่นน้อง
เตะจึงไม่ได้ซึมซับเพียงแค่แท็กติกในสนาม
แต่ยังรวมถึงระบบความคิดที่นำไปใช้กับการเล่นฟุตบอล
การปั้นนักเตะเริ่มออกผลเมื่อนักเตะภายใต้การทำทีมของโค้ชอู๊ด
ตลอดระยะเวลา สิบ ปีกับจามจุรียูไนเต็ด
เริ่มเดินทางก้าวสู่ความท้าทายที่สูงขึ้น
และปัจจุบันนักเตะที่ผ่านมือกุญสือรายนี้
ทั้งสารวุฒิมาสุก พรรษาเหมวิบูลย์ ธีรดลฉ่ำรัศมี
ก้าวขึ้นสู่เวทีทีมชาติชุดใหญ่
รวมไปถึงผู้เล่นอีกหลายคนที่อยู่บนลีกสูงสุดในปัจจุบัน
ซึ่งโค้ชอู๊ดภูมิใจทุกครั้งที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่ง

แม้ว่าเมื่อส่งแข้งเหล่านี้ไปสู่ฝั่งฝัน
ต้นสังกัดจะต้องเฟ้นหาแข้งฝีเท้าดีราย

ในบางคนที่ความสามารถเกินตัว
จริงๆเขาอยู่ปีหนึ่งปีสองสามารถไปเล่นได้เลย

แล้วก็อดทนในเรื่องของสอง part ในเวลาเดียวกัน

ในเรื่องของการเรียนด้วยแล้วก็เล่นบอลไปด้วย

แต่มันคือเบ้าหลอมอย่างที่บอกพี่บอกอะ
เขาทำไมต้องตื่นเช้าไปเรียนนั่นคือความรับผิดชอบ

มีชมรมมีต่างเข้ากิจกรรมกับจุฬา
ซึ่งมันจะมีทางการสอนเขาในเรื่องร้องเพลง
ซึ่งตรงนี้เราเราภูมิใจแทนน้องๆแล้วก็
ก็อยากให้น้องๆเอาตรงนี้ไปปรับใช้กับตัวเอง
แล้วก็วันหนึ่งพอจะเลิกเล่นก็กลับมาช่วยจุฬา
ช่วยอาจารย์ต่างๆสร้างชื่อเสียงให้กับจุฬานะครับ

และไม่ได้ปลุกปั้นนักเตะที่สโมสรจามจุรียูไนเต็ดเหมือนเดิม

ก้าวไปสู่ความสำเร็จบนลีกสูงสุดยังคงอยู่
และเขาเชื่อมั่นว่าอนาคตเด็กเหล่านี้

และวันนั้นเขาก็พร้อมที่จะยินดีอยู่

เราเหมือนเรือจ้างอะเนาะเราก็สร้างเด็ก
แล้วก็ถึงเวลาส่งเขาก็อยู่ที่ตัวเขาด้วย
ถึงเวลาวันหนึ่งเขาก็ต้องไปเติบโต
ในสายอาชีพฟุตบอลในยุทธจักรต่างๆฟุตบอลเนี่ยนะครับ

แล้วก็สิ่งที่เราเรียนรู้มาจากโค้ชต่างๆแล้วก็อบรมต่างๆเนี่ย
ให้เขาเต็มที่เลยให้เขาหมดเลย ไม่เก็บไว้เลย
แล้วก็เราอยากเห็นเขาเติบโตไปเล่นไทยลีกเล่นทีมชาติต่าง

นะครับแล้วก็เขาก็จะมีอนาคต
แล้วก็มีสิ่งที่ช่วยเหลือครอบครัวต่างๆได้นะครับ
แต่เส้นทางของโค้ชอู๊ดสัจจาสิริเขตในบทบาทของเรือจ้างอีกหนึ่งลำ

แต่สิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของเขาก็คือ
การที่ตัวเขาเองจะได้ผลักดันอีกหลายชีวิตไปสู่ความฝันที่คาดหวังไว้

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน